ก่อนหน้านี้ปล่อยไปแล้วสองซิงเกิ้ลนะจ๊ะ
อีกทั้งยังได้แรปเปอร์ชื่อดังจากญี่ปุ่นมาแต่งท่อนแรปให้อีกด้วยนะ
ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบการตกหลุมรักใครสักคนเหมือนเป็นการต่อยมวยเขาว่าแบบนั้นทำให้ท่าเต้นของเพลงนี้เนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยล่ะค่ะ
เหมือนโดนเธอเตะก้านคอสิบทีเหมือนโดนเธอฮุกเข้าที่ลิ้นปี่สาวสายเธอชักเซ็กซี่ ที่ที่พบเธอแถมโดนตีเข่าสลับฟันปลาโดนปล่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉัน จนยืนแทบจะไม่อยู่จนใจฉันมันไม่สู้และหากเธอรู้ก็จบกัน
โอ้ยดูแล้วก็ชุ่มใจเนาะหนุ่มในสตูเรานี่คงจะชุ่มใจกันเป็นแถวเลยนะคุณนะ
เปลี่ยนแนวมากันที่สองลูกทุ่งสาวจากค่ายเมโลมีกันหน่อยนะคะที่พวกเธอเอาผลงานเพลงชิ้นแรก
มาฝากเนื้อฝากตัวกันถึงบันเทิงไทยรัฐนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่ายอมเหงาและเพลงไผ่บอฮักค่อยฮักนะคะ
งานนี้สองสาวเขาบอกมาว่าตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ยังไงก็ฝากแฟนๆไทยรัฐทีวีติดตามกันด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นสองสาวคลื่นลูกใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเธอด้วย
แล้วค่ะดาราหน้าใหม่ศิลปินใหม่เกิดขึ้นใหม่ให้เราได้ติดตามกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ